ท่านผู้ชมครับมีคลิปหนึ่งที่ตอนนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์และพูดถึงกันเยอะมาก
ค่ะ เราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เรื่องนี้ทราบแล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
อืม เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเบนส์ป้ายแดง ไปมีเรื่องมีราวกับรถอีกคันหนึ่งอยู่ข้างถนน ค่ะ
นะฮะพอเขาแจ้งตำรวจมาถึงเนี่ยคือเธอท่าทางแบบแน่นอนคือเมาอืม
คือท่าทางแบบเมาเลยล่ะนะครับและฝ่าฝืนเรื่องการเข้ามารองับเหตุการณ์ตรวจค้นจับกลุ่มอะไรต่างนานา
ที่สำคัญนอกจากเรื่องคำพูดคำจาอ่าอย่างเช่นรู้ไหมลูกใครอะไรอย่างเงี้ย อืม
ถอดรองเท้าเนี่ยรองเท้ารองเท้าผู้หญิงเนี่ย อ่า รองเท้าตัวเองใช่ไหม
ไล่ตบไล่ตีตำรวจด้วยนะฮะสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้เราเจอแล้วนะครับ
เราได้คุยกับเธอแล้วด้วยนะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น อืม
แต่ไปดูภาพในคืนวันนั้นก่อนดูคลิปในคืนวันนั้นก่อนครับ
จะเอาอีกแน่ใจใช่ไหม พวกมึงจะ

โอเค โอ้ย คนก็เก่งแค่นี้ ก็มีแค่ตอนนี้ เอ๊ะ กลับบ้านมาแล้ว
ไอ้

บางช่วงที่ตำรวจไปล็อกแขนนี่พยายามจะดึงอาวุธของเจ้าหน้าที่เลยนะ
ใช่แล้วก็มีการยื้อยุดกันอยู่พักใหญ่เลยจนแบบทำท่าจะต่อยเจ้าหน้าที่ด้วยเลยอะ

เดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังเธอกันแล้วกันนะครับ
ขับรถเบนส์ป้ายแดงนะในคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
แถวสพคูคศปฐุมธานีนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าเนี่ยรถเบนส์ป้ายแดงคันนี้ขับย้อนสอนมานะ
แล้วก็ไปมีปัญหากับรถอีกคันนึง
ก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาแต่มาเจอคนขับรถเบนส์เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
พร้อมกับคำถามว่ารู้ไหมครับว่าน้องเขาลูกใคร
นี่ฮะน้องเขาลูกใคร
เราตรวจสอบไปที่สพคูคศนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นตามคลิปนี้
ความจริงเกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะ

คืนเขาดาวน์ปีใหม่เลยนะฮะ
ตรงนี้คือทางเข้าวัดลาดสนุนในพื้นที่อำเภอ
ลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีท้องที่สพคูคศ
ผู้หญิงคนนี้ขับรถย้อนสอนมาก่อน

มีรถกระบะเนี่ยเขาขับมาตามทางปกติ

ปรากฏว่าพอเขาลงมาเออทำไมคุณมาขับย้อนสอนอย่างนี้
ผู้หญิงคนนี้ก็เอะอะโวยวายมีการกระทบกระทั่งทะเลาะ

นี่นะฮะร้อยตำรวจโท วิทยายุทธ์บัวคลี่
เป็นรองสารวัตรควบคุมงานจราจร
นะฮะดาบตำรวจกิติทัศน์พันธ์สำโลง
พบหมู่งานจราจรของสภคูคศ
แล้วก็ดาบตำรวจเสกสรรใบแสง
เป็นผบหมู่งานปราบรามของสพคูคศ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยฮะสามทุ่มกว่า

ใช่เป็นอย่างนี้เลยนี่ฮะ
หนักสุดถึงขั้นถอดรองเท้ามาแล้วมาตบมาตีเจ้าหน้าที่
เนี่ยแล้วจังหวะนี้คือพยายามดึงจะดึงอาวุธเจ้าหน้าที่อะเนี่ย
เห็นไหมนี่ฮะตำรวจเนี่ยบอกว่า
สุดท้ายเนี่ยเธอพยายามวิ่งไปบอกคนอื่นว่า
ตำรวจจะมาทำร้าย เธอแบบนู้นแบบนี้ ทำไม่ดี ไม่ร้าย

มีช่วงหนึ่งประตูรถเปิดค้างเอาไว้เห็นไหม

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปจนได้นะครับ

แน่นอนว่าอันดับแรกก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อน

ปกติต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็น

วันนี้เราถามตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ

ตำรวจกิติทัศน์บอกว่าตอนนั้นก็พยายามระงับเหตุ
แต่ผู้หญิงคนนี้ยังไงก็ไม่ฟัง
ทำร้ายร่างกายตำรวจด้วยนะครับ
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นลูกใคร
ตำรวจบอกตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นลูกใคร
รู้แค่ว่าพวกผมก็ต้องพยายามระงับเหตุ

ต้องถามถามก่อนถามเสร็จก็
ยังยังยัง ไม่ได้มาขอโทษอะไร

ครับครับครับ เสียขวัญกำลังใจยังไงไหม

เราก็ปฏิบัติหน้าที่ของเราตามปกติ ครับ
ค่ะหญิงสาวเจ้าของรถเบนส์
มีเรื่องมีราวตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเธอบอกว่าคืนนั้นคืนเขาดาวน์ปีใหม่
ก็นัดเลี้ยงฉลองกินข้าวกับญาติก็อยู่แถวนี้แหละ
แถวท้องที่สพคูคศนี่แหละในพื้นที่ปฐุมธานี
รับว่าคืนนั้นเธอดื่มเหล้าแล้วก็มึนเมา
แต่เธอเนี่ยบอกลูกไว้ว่าเดี๋ยวจะไปรับตอนสามทุ่มนะ
เดี๋ยวจะรับไปสวดมนต์ข้ามปี
ทีนี้ตอนออกมาจากที่ว่าไปกินเลี้ยงสังสรรค์
เธอก็ขับรถมาเรื่อยไม่ชินเส้นทาง
ไม่รู้ตัวว่าขับรถย้อนสอนได้ยังไง

จนกระทั่งขับไปแล้วมันรถมันมันดับไปอะนะ ค่ะ

คือพอคือเธอบอกเธอขับขึ้นรถสตาร์ทรถเสร็จเนี่ย

พอสตาร์ทรถออกมาจากงานเนี่ยมันเหมือนหลับไปเลย

ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงจุดเกิดเหตุได้ยังไง

แล้วเขาก็มาจอดถามว่าเออทำไมคุณขับย้อนสอนมา

มีสิทธิ์เกิดอุบัติเหตุใหญ่ได้เลยนะ

บอกว่าตอนนั้นที่เธอคิดนะในสติของเธอตอนนั้น

ที่ว่ารู้ไหมกูลูกใครอะไรยังไง

เธอเห็นแล้วเธอบอกเธอเสียใจมาก

ขอโทษไปยังทุกคนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เธอมีประสบการณ์ในชีวิตที่เธอบอกว่า
โอ้โหมันต้องจดจำไปตลอดชีวิตจริง
กลายเป็นว่าคืนเขาดาวน์ปีใหม่
เธอต้องไปอยู่ในห้องขังของสถานีตำรวจ
ก็คืออยู่ในห้องขังข้ามปีไปเลย
และเป็นผู้หญิงคนเดียวในคืนวันนั้น

แล้วก็คือบางคนก็ดูไม่ออกค่ะ

อืมตอนนั้น
อย่างอย่างอย่างในคลิปที่มีที่
ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นอาการที่เหมือนถูกตำรวจผลักหัวค่ะ
แล้วมันก็เลยอัตโนมัติ ตอนนั้นเนี่ยเรารู้ตัวไหมว่าเราได้พูดอะไร
กูลูกใครกูลูกใครเราได้พูดไปไหม ไม่รู้ตัวเลย ไม่รู้ตัวค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ตัวเลยและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพูดไปเพราะว่าอะไรใช่ไหมฮะ
รู้รู้แต่ว่าอยากกลับบ้านค่ะที่คู่กรณีอะที่คุย
กันเขาเป็นคนส่งคลิปให้ ส่งให้เพื่อนเราเรายังบอกเพื่อนว่าไม่ต้องส่งมาเพราะว่ารับตัวเองไม่ได้ ไม่อยากเห็น เพราะจริงเพราะจริงๆถ้าเป็นคนปกติ อืมอืม อืม
ถ้าไม่ได้เมาเหล้าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่อารมณ์รุนแรงขนาดนั้นเช้ามา
ก็อยากจะขอโทษคุณตำรวจที่เราไปตีเขาแต่เพราะเอิญ
ว่าจำหน้าไม่ได้ แล้วก็ อ่า

คือเช้าวันรุ่งขึ้นที่เธอถูกคุมขังอยู่ที่โรงพักเนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหา

เธอบอกเธอไม่เจอตำรวจสามนายนี้เลยเธอเลยยังไม่ได้ขอโทษ

แต่ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมา
หญิงสาวคนนี้ฮะเธออายุสามสิบห้าปีชื่อคุณอรวรรณนะ
คนขับรถเบนส์มาที่สพคูคศมากับคุณแม่

นำกระเช้ามามอบให้กับตำรวจนะฮะ
เพื่อจะแสดงการขอโทษ
เธอบอกเธอก็ไม่ใช่ลูกคนใหญ่คนโตลูกอะไรใครทั้งนั้นนั่นแหละ

หนึ่งในตำรวจในสามนายที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
ดาบตำรวจกิติทัศน์นะฮะ
เธอก็ยกมือไหว้ขอโทษนะคือเสียงก็สะอื้นเลยล่ะ
บอกยอมรับผิดทุกอย่างขอโทษด้วยที่ทำร้ายตำรวจ

ค่ะ หนูยอมรับผิดกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ
และต่อจากนี้หนูก็จะปรับปรุงแก้ไขในข้อผิดพลาดทั้งหลาย
หนูต้องขอโทษกับพี่ตำรวจพ่อแม่แล้วก็สังคมที่ทำให้เดือดร้อน
วันวันนั้นเรายอมรับใช่ไหมว่าเราเมา หนูยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาค่ะ
แล้วก็มีมีอะไรอยากจะพูดกับสังคมไหมที่ ขอโทษค่ะหนูยินดีปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาด
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ หนูก็ต้องขอโทษขอขมาพี่ตำรวจด้วยนะคะ
ผมไม่ดีใจตั้งแต่วันแรกแล้วครับ อ๋อ

รู้เพียงว่าเขาเขาเมาใช่ไหม หรือว่าขาด

ส่วนหญิงสาวคนนี้นะครับ
ถูกแจ้งข้อหาคือขับรถขณะเมาสุรา
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็ส่งฟ้องสารดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว

วันนี้ก็มีกลุ่มเหยื่อของคนที่เมาแล้วขับนะฮะ
เดินทางมาที่สพคูคศมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย

หลังจากเห็นคลิปเหตุการณ์เรื่องเมาแล้วขับ
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวของคลิปของคุณอรวรรณในคลิปนี้

นี่ฮะหลายคนก็บอกว่าโอ้โหอย่าเลยเมาแล้วขับอะ
คือเขาอยากมาเตือนสตินั่นแหละว่านี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากคนที่เมาแล้วขับ
อาจจะไม่ได้เกิดกับคนที่เมาเองแต่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นแล้วเขาต้องเสียโอกาสในชีวิตไปเยอะแยะ
กรณีคุณอรวรรณเนี่ยยังดีที่รถเครื่องดับก่อนนะ

แต่ตัวเธอเนี่ยคือเมาแล้วสตาร์ทรถบอกไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นรู้อีกทีเอ้ามาจอดอยู่ข้างถนนย้อนสอนได้ยังไง
คือคงไม่ได้ถึงขั้นหลับในแต่เหมือนกับว่าอาจจะเมาจนไม่รู้ว่าณตอนนั้นทำอะไรอยู่บ้าง
แต่เหมือนร่างกายอาจจะสั่งว่าเออกลับบ้านเพราะเธอบอกว่าเธอจำได้อย่างเดียวว่าอยากกลับบ้าน
ฟังผู้ที่ เคยประสบเหตุแล้วตกเป็นเหยื่อของผู้ที่เมาแล้วขับหน่อยนะฮะ อืม

เจอคนเมานะครับแล้วก็มากร่างนะครับมาเรียกเจ้าที่ในการปฏิบัติงานนะฮะก็ไม่สมควร
มองตรงๆไม่สมควรนะครับไม่สมควรนะขนาดคุณมึนเมาด้วยสามารถจะทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บนท้องถนนสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้เลยนะครับคุณเมา
คุณเมาเนี่ยคุณต้องคิดว่าถ้าคุณเมาแล้วคุณไปชนเขาเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขาอุบัติเหตุบางคนเสียชีวิต ครอบครัวเสียใจ บางคนพิการ นะครับแล้วก็ เสียใจมากขึ้น
ถือว่าคุณอรวรรณโชคดีมากนะครับที่มันไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ก็ฝากไว้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นๆด้วยแล้วกันนะคะเวลาที่จะดื่มแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้บางทีมันเกิดขึ้นได้ที่เราไม่รู้ตัวว่าทำอะไรอยู่นะคะ